นี้นะเป็นหลายคู่ที่เป็นคนเป็นคู่ที่แบบว่าแฟนเนี่ยชื่นชอบมาก
แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีผลงานร่วมกันแฟนก็เลยคิดถึงคิดถึงค่ะ
เป็นคู่ขวัญที่เคยร่วมงานกันมาแล้วหลายต่อหลายเรื่อง
สำหรับหนูนานหนึ่งธิดาและซุปตาบี้สุกริต
ไม่ว่าจะจอแก้วจอเงินหรือแม้กระทั่งละครเวที
คู่นี้เขาก็มีเคมีดีเข้ากันได้ทุกบท
จนขึ้นแทนเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นสุดโปรดของบรรดาแฟนคลับ
ซึ่งล่าสุดทั้งคู่โคจรมาร่วมงานกันอีกครั้ง

อยากจะเห็นผลงานของทั้งคู่แบบเต็มอีกสักครั้ง

ส่วนตัวก็อยากจะร่วมงานกับฝ่ายชายเช่นกัน

เนื่องจากต่างมีงานของตัวเองกันล้นมือ
ซึ่งอย่างไรก็ตามคงต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยตัดสินใจกันอีกที
ว่าจะมีข่าวดีให้แฟนได้เฮกันหรือไม่ค่ะ
โหถ้าเกิดภายในปีนี้นะคะ

เพราะว่าหลังจากที่เจอกันล่าสุดก็เป็นในคอนเสิร์ตนะคะ
เราก็คิดถึงเหมือนกันคิดถึงพี่เขาเหมือนกันค่ะ

เราก็แบบเหมือนเปิดโอกาสให้ไปร่วมงานกับคนอื่นบ้างเนอะ
เดี๋ยวคนจะแบบโอ๊ยหนูนาบี้เหรออะไรอย่างนี้ค่ะ

มีค่ะก็ยังมีเรียกร้องตามไอจี
ก็ไปแท็กรูปมาตลอดเวลาอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ เดี๋ยวอาจจะได้กลับมาเจอกัน
ตอนนี้ก็แยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเองก่อนค่ะ